หลังอย่างที่เกิดกันไว้นะคะเรื่องของพ่อค้าแม่ค้าที่น่าเห็นใจมาก
ถ้าเกิดว่าเจอแบงค์ปลอม นี่เกิดขึ้นที่จังหวัดกระบี่ ค่ะ
เป็นแม่ค้าขายน้ำอ้อยหน้าวิทยาลัยพระศึกษา มีหญิงสาวอายุประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปี
ก็ขี่รถจักรยานยนต์มาจอดซื้อน้ำอ้อยน้ำอ้อยเนี่ยแก้วละยี่สิบบาท
แล้วก็ใช้แบงค์พันธุ์จ่ายให้ จริงๆใช้แบงค์พันจ่ายน้ำยี่สิบบาท
นี่ก็ทรมานใจแม่ค้าแล้ว แล้วแม่ค้าก็เลยทอนกลับไป เก้าร้อยแปดสิบ บาท
จริงล้วนอะปรากฏว่าพอมานั่งนับเงิน
คือแบงค์มันเลือนแล้วอะมันโดนน้ำแล้วมันลอกมันละลายอะ
ดูแล้วรู้เลยใช่ไหม มันคือแบงค์ปลอมเลยเหมือนกับแค่ปริ้นออกมาเท่านั้นเองอะนะคะ
โอ้โหจากการตรวจสอบเนี่ยเขาบอกว่าคนก่อเหตุคนนี้น่าจะเคยก่อเหตุมาแล้วหลายครั้งด้วยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ตำบลกระบี่น้อยอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ค่ะ
นางมะลิวันกวีตรงอายุห้าสิบสามปีและนายอุดมตรีตรงอายุหกสิบห้าปี
ช่วงบ่ายวันที่ สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมาขณะที่จอดรถกระบะเพื่อขายน้ำอ้อย
อยู่ที่ริมถนนศรีตรังฝั่งตรงข้ามวิทยาลัยพระศึกษา
จู่มีหญิงสาวอายุประมาณยี่สิบห้าถึงสามสิบปี
ดูสภาพแปลงดีถึงมันปลอมแน่นอนอ่าดูรูปร่างของผู้ก่อเหตุหน่อย
อายุประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปีผิวคล้ำรูปร่างท้วมสูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตร
แต่ว่าแม่ค้าบอกจำหมายเลขทะเบียนได้แค่สองแปดหกแปดกระบี่
มาจอดซื้อน้ำอ้อยหนึ่งแก้วราคาแค่ยี่สิบบาทเนี่ยนะคะแล้วจ่ายเงินด้วยแบงค์พันใบนี้แหละ
ตอนแรกนางมริวัลเห็นว่าแบงค์พันธุ์มีขนาดเล็กผิดปกตินะ
ก็ถามแล้วนะว่าเป็นแบงค์ปลอมหรือเปล่า
หญิงสาวคนดังกล่าวยืนยันนี่มันแบงค์ใหม่แบงค์ใหม่เพิ่งกดมาจากตู้เลย
แล้วขณะเกิดเหตุแม่ค้าบอกกำลังยุ่งด้วยก็เลยทอนเงินไป
ให้เจ็ด เอ่อ เก้าร้อยแปดสิบ บาทอย่างที่บอก
จนกระทั่งมีเวลาว่างก็มานั่งนับเงินกันเนี่ยแหละค่ะ
ก็พบว่าแบงค์พันธุ์ที่หญิงสาวคนนี้ให้มาด้านหลังมีข้อความเขียนระบุว่า
ภาพใช้เพื่อแสดงสภาพธนบัตรเท่านั้นคือแสดงว่าไปปริ้นมา
ก็รู้แล้วล่ะมิจฉาชีพทำซะแล้ว เนี่ยนะคะ
ฟังเสียงของแม่ค้ากันหน่อยค่ะ แล้วก็มาขอซื้อน้ำอ้อย มาซื้อเท่าไหร่พี่ ยี่สิบบาท แล้วทีนี้พี่เล่าหน่อยว่า ใช่ ยี่สิบบาท ค่ะ แล้วพี่เขายื่นแบงค์พันมาให้พี่ก็
เนี่ยแบงค์ปลอมไหมอันเล็กนี่มันมันไม่ใช่แบงค์อย่างนี้เขาก็บอกว่า
เออเขาเพิ่งเบิกมาจากธนาคารไง อ่า เขาบอกว่าไม่ปลอมหรอก
เบิกมาจากธนาคารแต่พี่ตอนตอนนั้นนั้นพี่ไม่ได้พลิกดูทางนี้
พอพอคุยกับหลานอยู่แล้วแล้วพี่ ปิ๊กดูอ๋อ ใช่เรา เราก็ยุ่งยุ่งรีบรีบด้วย
นางมะลิวัลแม่ค้าขายน้ำอ้อยนะคะยังบอกด้วยว่าก่อนหน้านี้เนี่ย
ตัวเองและสามีทำอาชีพรับจ้างทั่วไป
เธอเพิ่งตัดสินใจมาลงทุนซื้อเครื่องคันน้ำอ้อย
และมาจอดขายริมถนนนี้ได้เพียงแค่สามวันเท่านั้น

ก็เลยอยากฝากเตือนพ่อค้าแม่ค้าในพื้นที่อำเภอเมืองกระบี่
เพิ่มความระมัดระวังให้มากขึ้นค่ะ
อยากให้ผู้เสียหายเดินทางมาแจ้งความไว้เป็นหลักฐาน
เจ้าหน้าที่จะได้เร่งติดตามคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไปนะคะ
ซึ่งจากการตรวจสอบเนี่ยเขาบอกว่าก่อนหน้านี้ก็เหมือนกับจะมีกรณีมิจฉาชีพนำแบงค์ห้าร้อยปลอม
ซื้อสินค้าภายในร้านสะดวกซื้อที่ตำบลหนองทะเลอำเภอเมืองกระบี่มาแล้ว
และก็มีตามแหล่งท่องเที่ยวต่างค่ะ
ส่วนใหญ่จะเลือกนี่แหละพ่อค้าแม่ค้าเร่
เพราะไม่มีความชำนาญในการตรวจสอบว่าเป็นแบงค์จริงหรือแบงค์ปลอมนะคะ
คือเดี๋ยวนี้ถ้าเป็นบางร้านเนี่ยเขามีเครื่องตรวจเลยนะ
คือยื่นแบงค์พันธุ์ให้นี่เขาเอาไปส่องดูเลยว่าใช่หรือไม่ใช่
ใช่ค่ะก็ระมัดระวังกันดีนะคะ
ชอบก่อเหตุเวลายุ่งแบบนี้แหละคนค้าขายเขาต้องรีบขายของกันก่อน